ลือในโซเชียลที่ระบุว่าชนะทิพย์สงกระสินมิดฟิล
ทีมชาติไทยของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร
มีโอกาสที่จะย้ายทีมนะครับ
โดยมีสโมสรที่ตกเป็นข่าวว่าจะดึงตัวเมซิเจไปร่วมงาน

แต่ล่าสุดนะครับชนะทิพย์ได้มีการออกมาเปิดเผย
ผ่านทางช่องทางของยูทูปแล้วว่า

และตัวเขาเองก็มีความสุขกับคอนซาโดเรซัปโปโลอยู่
สำหรับตอนนี้ชนะทิพย์ยังคงมีอาการบาดเจ็บจาก

ที่ทำให้เขาต้องพักสามสัปดาห์นะครับ
ส่วนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยหลังเข้าประชุมใหญ่สามัญประจำปี

ในรูปแบบออนไลน์เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนว่า
เพื่อนำมาบริหารจัดการให้การทำงานขับเคลื่อนไปได้
ในการกู้เงินนำไปขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหา
สามารถกู้ได้ไม่เกินชาติละ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาท
โดยจะพิจารณาความเสียหายของแต่ละประเทศแตกต่างกันไปนะครับ
รวมถึงความสามารถในการชำระนี้ด้วย
สำหรับวัตถุประสงค์ของการนำเงินก้อนนี้ไปใช้
คือมาบริหารจัดการองค์กรให้ดำเนินต่อไปได้
และใช้กิจกรรมของทีมชาติไทย
แต่จะไม่สามารถนำเงินจำนวนนี้ไปสนับสนุนสโมสรได้